สนับสนุนโดยน้ำหอมมาดามฟิน
ซุปเปอร์ชิลและชิลวัน สีตระกูลแกร่ง
เหนือกว่าทุกคุณภาพสีจาก ที โอ เอ Shield Series
เครื่องดื่มน้ำด่างอิชิตันโฉมใหม่
สนับสนุนให้ทุกคนใช้ชีวิตพอดี
ดรจิลสูตรใหม่ดูกระจ่างใสกว่าเดิม
ขวดเดียวตอบโจทย์ปัญหาผิว
ไฟลายปรับผ้านุ่มกึ่งเข้มข้น
Happiness หอมสดชื่น ยาวนานไม่ฉุน
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีค่ะ สด
ให้เยอะ มาหวาน เห็นไหมล่ะ หัวฉันตั้งมาก คุณก้อง

ไม่ใช่คือช่างผมฉันน่ะคือนางซึมเศร้าเธอ

ถ้าสมมุติผมตั้งกระบังอะไรคือตอนนี้คือนางก็แบบว่าเหมือนแฟนนางไม่มา

ใช่ไหมนางไม่แฮปปี้เนอะเธอเนาะ

รู้สึกว่ามันไม่ได้ไม่ได้แปลกอะไรนะปกตินะ

อย่างเช่นวันนี้ฉันอยากให้เธอเห็นมิ้น

ไม่ก็เริ่มเริ่มซึมเศร้าแต่แฟนว่าเดี๋ยววันนี้ไม่อยู่นะไปพัทยา พัทยา ไม่ใช่คือนางก็ไม่ได้ไปกับ อะไรไม่ติดต่อมาหรือว่า
คือเสาร์อาทิตย์ฉันก็ว่างไม่ได้ไงฉันเป็นคนที่ว่างไม่หยุดอยู่แล้วเสาร์อาทิตย์ฉันหยุดเดี๋ยวฉันจะเป็นตัวฉันเองจะเป็นซึมเศร้า

แล้วแฟนนางไปพัทยานางไม่ได้ไปด้วยนางก็เลยซึมเศร้า

แต่เมื่อกี้น่าเศร้าจริงเห็นขนาดใส่แมสเห็นแค่ลูกตา

พี่ก้องก็ขับรถตามไปสิเออง่ายนิดเดียวเอง
ว่าวันก่อนเอาช่างทำผมคนอื่นมาไงเธอ
ตูมตามชอบนะใครชอบไม่ชอบตูมตามชอบไงเธอ
อีปอยไก่ตุ้มตามชอบไง

อ๋อมันไปไหนไม่ได้หรอกเธอ มันไปทำงานกับใครมันก็โดนไล่ออกหมดเลย เออใช่
อยู่กับพี่พศคนเดียวพอแล้ว นะฮะ เออ
ไปที่ข่าวที่คนพูดถึงใช่วันนี้ฮออย่าใช้คำว่าตกเขาลงจอดฉุกเฉิน
ของกองทัพภาคที่สี่หลายคนตกใจเลยเพราะว่าถ้ามีข่าวฮอตกเมื่อไหร่
เท่าที่เราเคยอ่านอ่านกันมาเนี่ยโอกาสรอดน้อยมากใช่ป่ะคะ
แต่ว่าสรุปแล้วเนี่ยหนึ่งคือฮอไม่ได้ตกแต่เขาลงจอดฉุกเฉิน
แต่ระหว่างลงจอดฉุกเฉินนะคะมันมีอุบัติเหตุเล็กน้อยนะคะ
มันเกิดเหตุขัดข้องมีปัญหานักบินเลยตัดสินใจลงจอดฉุกเฉิน
กลางสวนยางพาราของชาวบ้านในพื้นที่บ้านคลองยนต์จังหวัดสงขลาค่ะ
ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่กอรมนภสี่ส่วนหน้า
อยู่ในเครื่องลำนี้เจ็ดคนด้วยกัน
พลตรีปราโมทพรมอินโคศกองทัพภาคที่สี่เขาก็เล่านะคะว่า
คนที่อยู่ในเครื่องเนี่ยหนึ่งในนั้นคือพลโทเกลียงไกรศรีรักษ์
เป็นแม่ทัพภาคที่สี่แล้วก็มีผู้โดยสารด้วย
คือฮอลำนี้ตั้งใจจะบินไปที่ค่ายสิรินทรค่ะ
แล้วปรากฏว่ามันเกิดมีปัญหาระหว่างทาง
นักบินตัดสินใจลงจอดฉุกเฉินดีกว่าเพื่อความปลอดภัย

คือฮอเนี่ยส่วนใหญ่เวลามีปัญหาปุ๊บเนี่ย

เพราะว่าสิ่งที่พยุงตัวเขาก็จะมีหนึ่งใบพัดด้านบน

ถ้าเครื่องส่วนไหนมีปัญหาปุ๊บเนี่ยมันจะเสียการทรงตัวง่ายมาก
มันก็เลยทำให้เฮลิคอปเตอร์ไปฟาดเข้ากับต้นไม้
แต่คาดการณ์ว่าตอนที่ฟาดกับต้นไม้เนี่ยน่าจะอยู่ในระดับที่มันต่ำแล้ว อืม
ก็เลยทำให้ผู้โดยสารทั้งเจ็ดคนเนี่ยไม่มีใครเสียชีวิตแต่บาดเจ็บนะคะ
คือทางด้านของแม่ทัพภาคที่สี่พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์เนี่ยค่ะ
มีอาการเจ็บที่บริเวณสะโพกส่วนทหารคนสนิทในแขนหัก
แต่ตอนนี้นำทั้งเจ็ดคนส่งโรงพยาบาลเทพาหมดแล้วนะคะ
รายชื่อก็มีพลโทเกรงไกรศรีรักษ์ใช่ไหมคะแม่ทัพภาคที่สี่
พันโทประสานด้วงชาญร้อยเอกวิสานชูสังกิจู
ร้อยโทนัทโสหากาจ่าสิบเอกพิษณุพันเตจ่าสิบเอกธีรพงศ์คูหาแก้ว
แล้วก็สิบโทพีรวิทย์โอสดเจริญค่ะ
ถ้านับถึงปีนี้ก็คือสิบเจ็ดปี และฮอลำนี้ราคาห้าร้อยล้านบาทนะคะ
นี่ฮะ จบ ใช่ค่ะเจ็ดศูนย์ศูนย์สาม ครับผม อืมนะฮะ ใช่ มาวันอย่างเงี้ยเนาะ มันก็ต้องเสี่ยงหรือเปล่าแม่
เจ็ดศูนย์ศูนย์สาม ถูกนะฮะหลายท่านสงสัยบิ๊กเกรียง
แล้วบนเครื่องมีเจ็ดท่านใช่ไหมคะ เจ็ดใช่เครื่องบินมีเจ็ดคน
เป็นของกองทัพภาคสี่ในเครื่องมีเจ็ดคนพอคือเจ็ดศูนย์ศูนย์สามใช้งานมาแล้วสิบเจ็ดปี
มาแล้วล่ะเจ็ดเจ็ด เอ้ยแต่เขาบอก
เลขเบิ้ลนะวันเสาร์นะเลขเบิ้ลมา
หลายคนก็บอกว่าท่านบิ๊กเกรียงเนี่ยห้อย

ตอนนี้เนี่ยก็มีคนใกล้ชิดนะเขาก็ออกมาให้ข้อมูล
เขาไม่ใช่ตกไม่ใช่เหรอเขาลงจอดฉุกเฉิน
แต่ท่านก็รู้สึกว่าเจ็บน้อยสุดนี่ฮะเป็นพวงเลย
ท่านบอกว่านะฮะพระเครื่องประจำกายที่ต้องอารัธนา
ขึ้นคอทุกครั้งที่ออกปฏิบัติภารกิจก็คือ
พระกริ่งปวเรศนะครับรุ่นสองวัดวรบวรนิเวศวิหาร
นอกจากนี้ยังมีเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเลือดสมณศักดิ์ปีสองแปดศูนย์แปดนะฮะ
แล้วก็หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี
แล้วก็หลวงพ่อโสธรครับรวมถึงพระธาตุชายาของพระอาจารย์แดงนะฮะ
ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบรมธาตุชายาอำเภอชายาจังหวัดสุราชธานี
ซึ่งด้านเหรียญเนี่ยเป็นตาแผ่นดินที่เชื่อว่า
คุ้มครองผู้ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องแผ่นดินนั่นเองฮะ
นั่นแหละ โอ้โหหลายองค์เลยทีเดียว
หลวงปู่ทวดก็เลิศแล้วนะแล้วก็มีกลิ่งด้วย
ฉันเคยอ่านเจอเขาบอกประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่มีวัตถุมงคลเยอะที่สุดในโลก
ใช่จีนก็เยอะนะมดจีนแต่มาเอาบ้านเรา
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่ปลุกเสกวัตถุมงคลประเทศไทยเนี่ยเยอะ บ้านเราเยอะ
คือเขาบอกว่าน่าจะเป็นประเทศเดียวที่มีป่ะ

เขาจะเป็นแบบ ไม่แต่เขาก็มีอย่างประหลัดขิกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ของสายพราม ถ้าพราหมณ์ฮินดูเนี่ย
พี่เชารู้สึกว่าจะเป็นลูกประคำน้อง ลูกประคำที่ ทำจากไม้อะไรสักอย่างหนึ่งที่เขานับถือ พระแม่ต่างๆแล้วก็พระกฤษณะแล้วก็รวมถึง พระวิษณุอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมี เป็นรูปประคำห้อย อ๋ อ อ๋ ออ่าอ่า

เนี่ยฉันเห็นพญานาคเลยอาทิตย์นี้เธอดูนะ
ฉันไปทำเกี่ยวกับหลวงปู่คำพันธ์เธอ

ที่แบบว่าอยู่ที่ภาคอีสาน

ฝนตกหลายคนแต่ละจังหวัดเป็นยังไงกันบ้าง

ฝนตกขนาดไหนเป็นยังไงกันบ้าง

พายุเข้าเนอะ แล้วก็แต่ปีนี้หน้าฝนฝนไม่ได้เยอะอย่างที่คิด ใช่ค่ะ
มาเป็นช่วงหมด เป็นห่วงฮะ เป็นช่วง

ค่ะมันไม่ได้ตกต่อเนื่อง
แต่วันนี้สามวันนี้เป็นวันที่เขาบอกว่า

ค่ะนะฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวเขารายงานที่
เทศบาลเมืองหล่มศักดิ์หมู่บ้านในเขตเทศบาลอำเภอหล่มศักดิ์ฮะ

หลังเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องมาหลายวันแล้ว
ประกอบกับน้ำฮะน้ำป่า

น้ำป่าที่ไหลท่วมหลายหมู่บ้านเนี่ยฮะ
ที่อำเภอหลมเก่าอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ไหลมาสมทบอีกในแม่น้ำป่าศักดิ์เนี่ย

สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น

เริ่มเข้าสู่ย่านเศรษฐกิจในแต่ละเมือง
ชุมชนบ้านไหล่ชุมชนท่ากกโพชุมชนวัดทุ่งจันสมุทร
ทำให้อาคารร้านค้าสถานที่ราชการเนี่ยโรงเรียนวัดวาอาราม
ได้รับผลกระทบกันหมดเลยอันนี้ คุณดูนะนี่คือ
ภาพล่าสุดเลยนะฮะครับ
บ้านเรือนรัศดรต้องยอมรับว่าได้รับความเสียหายสามร้อยหลังคาเรือนนะฮะ
ส่วนถนนพดุงราษดรซึ่งเป็นถนนสายหลักจากหล่มศักดิ์เนี่ย
ไปบ้านปากห้วยขอนแก่นเนี่ยถูกน้ำท่วมสูงประมาณสี่สิบเซน
ซึ่งก็ยังไม่ได้สูงมากเนอะก็เท่าประมาณสักแข้งไหม
อ่าใช่สี่สิบ ครับ ถึงแข้งอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ
รวมถึงแม่น้ำป่าศักดิ์ที่อำเภอรมศักดิ์เนี่ย
ก็ยังได้เอ่อล้นเข้าท่วมเจ็ดหมู่บ้านนะฮะ

ทำให้บ้านเรือนราษฎรตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนจากการถูกน้ำท่วมกว่าห้าร้อยหลังคาเรือน
เจ้าหน้าที่ครับขับรถกู้ภัยกกไซเนี่ยคุณธนพลร้ายส
เนี่ยนะเขาบอกว่าตอนนี้ระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นนาทีละประมาณ สองถึงสาม เซน ทุกนาทีนะฮะ
ทางหน่วยกู้ภัยกกไซเนี่ยก็ได้เตรียมเรือทั้งหมดห้าลำ
ลงไว้ตามจุดต่างที่มีน้ำท่วมเพื่อคอยช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบครั้งนี้
ให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย
น้ำท่วมปีละหลายรอบเนี่ยบางทีเนี่ยต่อปีนี้เขาบอกท่วมเก้าครั้งเลยนะ
แต่ปีนี้เพิ่งท่วมครั้งแรก ปีนี้เพิ่งท่วมครั้งแรกเพราะมันเพิ่งเดือนหกถูกไหมล่ะ
เขาบอกว่าเมื่อต้นปีเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเจอปีนี้จะเจอกี่รอบเหมือนกัน
เพราะว่าปีนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของพวกเขาที่เขาเจอแล้วกัน
เพราะปกติตรงนี้จะท่วมบ่อยอยู่แล้ว

ล่าสุดนี้มันมีภาพออกมาของจีนนะคะที่เป็นแบบ
ผู้หญิงขับรถตกแม่น้ำแล้วน้ำไหลแรงมาก
แล้วต้องให้กู้ภัยไต่เชือกเข้าไปทุบกระจกรถแล้วช่วยออกมาได้
แล้วคือผู้หญิงก็ต้องแบบไต่เชือกกลับออกมาคนเดียวอะไรอย่างนี้
คือตอนนี้ที่จีนท่วมหลายพื้นที่

แล้วก็หนักแบบหนักจัดเลย

บ้านเราตอนนี้หยุดยาวคนไปเที่ยวกันใช่ไหมคะ

ที่เหมือนเป็นที่อ่าอ่าใช่ใช่
ใช่ที่เหมือนวางไว้เหมือนเป็นโป๊ให้คนไปขึ้นเรืออะไรอย่างเงี้ยซัดกับ

ใช่เขาเลยบอกว่าตรงไหนที่เขามีการปักทงห้ามลงเล่นน้ำ

เพราะว่ามันมีข่าวคนจมน้ำมา

ถูกต้องทางอันดามันที่ภูเก็ตก็มีข่าวคนจมน้ำเสียชีวิตสองราย

เป็นแบบฝรั่งแล้วก็เข้าไปเล่นน้ำในจุดที่เขาปักทุ่นสีแดงไว้

แล้วโดนคลื่นสูงประมาณสองเมตรทับฮะ

เข้าไปช่วยเสร็จก็เสียชีวิตทั้งคู่เลย
นะครับเพราะฉะนั้นก็เตือนว่าเรือเล็กห้ามออกจากฝั่งแล้วก็
รวมถึงตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาเตือนแล้วเนี่ย

กฎาเนอะกรกฎาเดือนเจ็ด
ที่เรารู้ก็คือตุลาเนอะน้ำจะท่วมไหมแม่

ถูกต้องป่ะแต่ณเบื้องต้นตอนนี้

แต่เราเพิ่งครึ่งปีถูกต้องป่ะ
แต่ช่วงเมษามันก็มีพายุเข้า

สิ่งหนึ่งที่เขาไม่สามารถคาดคณีกันได้เลยว่า
มันจะเข้ากี่ลูกคือพายุเนี่ยแหละ แม้เทคโนโลยีไงเพราะเราไม่รู้มันจะก่อตัวจากที่ไหนตรงไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่ ถ้าพายุมาลูกที่หกที่เจ็ดมันก็มีโอกาสที่แบบว่าจะท่วมไหมมันก็อยู่ที่พายุอย่างเดียว ใช่ อืม ถูกต้อง คือไม่รู้สึกว่าตอนนี้ฤดูมันดีเลย์อย่างตอน

แทนที่มันจะร้อนแล้วพอมาช่วงหน้าฝน

คือเราไม่รู้เออใช่มิ้นพูดถูกว่าตอนนี้
ฤดูมันเปลี่ยนไปหมดเลยครับเราก็ไม่รู้ว่าฤดูฝนเนี่ย

เพราะว่าถ้าสมมุติใครติดตามสถานการณ์โลกจริง

น้ำแข็งมันท่วมละลายหมดแล้ว ใช่ครับ

เราไปครบทรงชาติกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมากันต่อ

ดีฮะสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ

คือถึงแม้ว่าทุกวันนี้หลายคนฉีดวัคซีนแล้ว

ใช่มันกันอาการรุนแรงก็คือกันตายนั่นแหละนะคะ

อธิบายการทำงานของวัคซีนอธิบายการทำงานของภูมิคุ้มกัน
อธิบายว่าทำไมเราถึงติดแล้วติดอีก
คุณหมอยงผู้วรวรรณนะคะหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยโพสต์ยาวเหยียดใน เฟซบุ๊ก อธิบายทุกอย่างมามินสรุปให้นะคะ
เขาบอกว่าโควิดสิบเก้าเป็นแล้วเป็นอีกได้ ต่อให้ฉีดวัคซีนแล้วก็ติดอีกได้เช่นเดียวกัน
เพียงแต่วัคซีนจะช่วยป้องกันหรือลดความรุนแรงของโรค
ไม่ให้เชื้อไวรัสมาจับกับเซลล์ของเราอันนี้ก็คือเป็นการป้องกันการติดเชื้อซึ่งภูมิที่สร้างขึ้นในระยะแรกเนี่ยมันก็จะสูงพอที่จะป้องกัน
แต่มันก็จะค่อยลดความสามารถลงไปตามระยะเวลา ในขณะเดียวกันอย่างที่บอกไวรัสมันเป็นสิ่งมีชีวิต
มันก็มีการปรับเปลี่ยนพันธุกรรมของมันเหมือนกัน
สมมุติว่ามันมาเจอเคยมาเจอภูมิตัวนี้แล้วมันแพ้ไป

มันแปลงร่างใหม่แล้วมันก็มาสู้ใหม่เพื่อให้ชนะ
นี่คือการที่มันกลายพันธุ์ต่างของมันนะคะ

เพราะฉะนั้นในเมื่อพอมันกลับมาใหม่ปุ๊บ
ตัวเดิมเนี่ยเหมือนกับไวรัสมันรู้จักแล้วอะ
มันก็เลยชนะได้เราก็ต้องสร้างภูมิที่มันสูงขึ้นกว่าเดิม
สู้กับมันอีก สู้กับมันอีกคือมันก็ต้องสร้างสู้กันไปเรื่อยแบบนี้ค่ะ ครับ
ส่วนคนที่ติดเชื้อแล้วหายเนี่ย
เพื่อให้เซลล์ของเราหรือว่าภูมิคุ้มกันของเราจำได้ว่าอ๋อ
ไวรัสตัวนี้หน้าตามันเป็นแบบนี้
เพราะฉะนั้นถ้าคราวหน้ามาอีกจำได้แล้ว

ภูมิคุ้มกันเนี่ยเหมือนกับทหารเกณฑ์

รอบแรกยังไม่รู้จักกันต้องทำการสู้รบทำความรู้จักก่อน

ใครแพ้ไปก็กลับไปฝึกยุทธวิธีกันมาใหม่

ไม่ต้องฝึกใหม่เรารู้แล้วต้องใช้ยุทธวิธีไหน
มันก็จะไล่ได้เร็วขึ้นแล้วก็สู้ได้ดีขึ้น

และถ้าเกิดสมมุติทหารเกณฑ์นี้ฝึกมานานแล้ว

มันก็จะกลายเป็นถูกปลดเป็นกองหนุน
ก็คือเหมือนแบบพักรบแต่ก็ยังคอยเฝ้าระวัง
ถ้าไวรัสเข้ามาอีกก็พร้อมสู้ได้เลย
แต่แน่นอนว่าถ้ากองหนุนปลดประจำการนานบางทีมันหลงลืมไปบ้าง

ก็ต้องมีการย้ำมีการกระตุ้นฝึกเพิ่มอะไรแบบนี้
ก็เลยต้องมีการกระตุ้นด้วยการฉีดวัคซีนเพิ่มนะคะ

ส่วนทางด้านของชมรมแพทย์ชนบท
เขามีการโพสต์ถึงเรื่องยาฟาวิพิราเวียด้วย
เขาถามว่าองค์การเพศสัตว์ยังไหวหรือเปล่า

โควิดระบาดใหม่แล้วฟาวิร่อยหล่อเร็วมาก

ต้องใช้โมนูพิราเวียมาแทน

แล้วเขาบอกแต่มันก็เหลือไม่มากเหมือนกันโมนูพิราเวีย

แต่รู้สึกเขาอนุมัติของไฟเซอร์ที่เป็นยากินมา
ยากินที่ไฟเซอร์ทำมาใช่ไหมคะ

ต้องต้องหันมาใช้ฟ้าทลายโจรกัน
ตอนแรกเขาบอกองค์การเพศรัชกรรมตั้งเป้า

แต่เอาเข้าจริงเอ๊ะมันเหมือนยังไม่ได้ผลิตเลยนะ
มันผลิตไม่ได้ มาหรือยังเออเนี่ย
เขาบอกว่าสุดท้ายก็นำเข้าเหมือนเดิม
สิทธิ์ผูกขาดการผลิตและนำเข้าเพียงแค่รายเดียว
แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฟาวิขาดแคลน
ถ้าคุณได้สิทธิ์ในการผูกขาดนำเข้ารายเดียว

คือจริงแล้วเขาก็เลยอยากจะถามคำถามว่า

ให้เอกชนหรือให้คนอื่นสามารถนำเข้ามาได้ด้วย

แทนที่จะต้องรอแบบองค์การเพศสัตว์อย่างเดียวเจ้าเดียว
แล้วตอนนี้พอมันขาดแคลนแล้วจะไปเอาที่ไหน
แม้กระทั่งวัคซีนตอนนี้เขามีการพัฒนาตัวใหม่
เห็นไหมโนวาแวคเห็นไหม ใช่ค่ะ

เหมือนกับวันนี้เราก็ต้องดูอีกหนึ่งอาทิตย์

โอเคละประเทศไทยของเราอาจจะมีฟ้าทลายโจร

มีคนนำเข้าแค่เจ้าเดียวอะทั้งที่ฟาวิวันนี้
อ่าใช่ แต่เราไม่รู้อันไหนของจริงของปลอม ใช่
เราก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่ามันมีทั้งจริงและปลอม
ค่ะมันมีทั้งฟาวิจีนจีนมีป่ะไม่รู้

แต่อินเดียน่ะรู้สึกเขาบอกว่าเป็นฟาวิที่
ได้ได้ คุณภาพเหมือนกันนะ ได้ ผลดีอืม ค่ะ ถูกต้อง
แต่ก็คือวันนี้มันเหมือนกับการการนำเข้าอะ

คือเหมือนเขามองว่าพอมันนำเข้าได้เจ้าเดียวหรือช่องทางเดียว
มันทำให้มันช้าเอางี้ละกันมันมันช้า

ถ้าเกิดสมมุติว่ามีถนนสักสี่เลน
มันก็จะได้วิ่งกันสะดวกโฟลมันก็อาจจะดีขึ้น

ทางองค์การเพศสัตว์ก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันนะคะ
รองผู้อำนวยการองค์การเพศรัชกรรมบอกว่า
องค์การเพศสัตว์เนี่ยเขาก็มีการบริหารจัดการ
สำรองยาฟาวิพิราเวียรองรับการระบาดอยู่ ยี่สิบห้า ล้านเม็ด
ดำเนินการจัดกระจายไปตามการจัดสรรให้กับหน่วยบริการแม่ข่าย
ตามการจัดสรรของศูนย์อย่างต่อเนื่องทุกวันไม่เว้นวันหยุด
เพราะฉะนั้นหน่วยงานแม่ขายก็จะมีการบริหารจัดการ
แล้วก็กระจายให้แก่หน่วยงานบริการลูกข่ายในแต่ละพื้นที่ต่อไป

ถามว่าในยี่สิบห้าล้านเมตรตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วบ้าง
จัดส่งไปแล้วสามล้านเจ็ดแสนเมตร
ที่เหลืออีกยี่สิบเอ็ดล้านสามแสนเมตร
จะทยอยส่งมอบวันอาทิตย์นี้เป็นต้นไป
และจะดำเนินการจัดส่งโมนูพิราเวียอีก ห้า ล้านแคปซูล
ให้สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข สองล้านเนี่ย
กระทรวงสาธารณสุขได้ไปแล้วอีกสามล้านอยู่ระหว่างจัดหา
แปลว่ายังไม่มีนะใช่ไหมอยู่ระหว่างจัดหา

แต่เขาบอกว่าน่าจะส่งมอบได้ไม่เกินปลายเดือนกรกฎาคม
เท่ากับว่าองค์การเพศสัตว์ไม่ได้ออกมาปฏิเสธว่ามันหมดหรือไม่หมด
แต่บอกแค่ว่าเราเตรียมไว้แล้วเรามีอยู่ยี่สิบห้าล้านเมตรตอนนี้กระจาย
เริ่มกระจายออกไปแล้วส่วนโมนูพิราเวียสองล้านอยู่ที่สำนักงานประหลัด
ส่วนอยู่ที่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขอีกสามล้านจัดหาอยู่
จริงตอนนี้เรานำเข้าจากญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมคะ
ใช่ นะฮะแต่ล่าสุดจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ออกมาบอกว่า
ตอนนี้ให้ระวังฟาวิเนี่ยแบบปลอมหมด ปลอมเยอะมาก ปลอมเยอะ
และที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
ตอนนี้ทางรัฐบาลเนี่ยมีเพียงพอนะครับเพราะว่ามีทั้งโรงพยาบาลรัฐ
แล้วก็โรงพยาบาลเอกชนนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ยาตัวนี้ต้องออกจากโรงพยาบาลรัฐและเอกชนเท่านั้น

ใช่มีประกันสังคมมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย

แต่คราวนี้ประเด็นคือหลายท่านก็คือแรงงานต่างด้าว
หรือคนบางคนที่ไม่ได้เข้าสู่ระบบเนี่ย

ใช่เขาก็ต้องไปหาซื้อแบบอย่างอื่นเอาอะไรอย่างนี้
หนึ่งตอนนี้พี่เช็คล่าสุดเนี่ยสองพันกว่าบาท

เขาให้กินถ้าจำไม่ผิดมื้อละสี่

ผมพี่อยากกินกินยาจีนเม็ดเขียวอะมด

อย่างบางคนฟ้าทลายโจรก็เวิร์ค

เขาบอกของสถาบันอะไรศึกษาเข้ามา

เขาบอกเอาฟ้าทลายโจรมาทำเป็นนาโน

โอมิคอนเนี่ยมันอยู่ในคอเนาะ อ่าฮะ อืม

ยาฉีดคอถึงมีความสำคัญพอสมควร
ถูกต้องก็ต้องดูว่าจริงแล้วมันไม่ใช่เป็นยาของต่างประเทศ
อะไรมาของคนไทยเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าอะไรของมขอหรือเปล่าคะเดี๋ยวนะเนี่ยเนี่ย
ใช่ไหมว่าอย่างนั้นนะอันนี้อันนี้ถ้าตามข้อมูลของมหาวิทยาลัยขอนแก่น

มีการทำเอาฟาวิเนี่ยนะคะมาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า
แต่ไม่รู้ไปเขายังไม่ขายกันใช่ไหม
ยังตอนนี้น่าจะเพิ่งเริ่มต้นแบบว่าในการวิจัยอยู่มด
เห็นเขาบอกว่าน่าจะมีแบบในช่วงสิ้นปีเนี่ยน่าจะออกมาใช้กัน

ท่านผู้ชมฟังด้วยเดี๋ยวจะให้มิ้นเล่า

ถามตัวเองก่อนอย่างแรกหรือถ้าพี่เล่าเดี๋ยวสลับข่าวกันเล่ากันนะ

ถามตัวเองวันหนึ่งอะมิ้นสุขภาพที่ดีต้องกินน้ำกี่ลิตร

นั่นน้อยไปแปดแก้วอย่างต่ำ

คุณต้องกินอะต้องฝืนกินอะแปดแก้วอย่างต่ำ สองถึงสาม

คือสามถูกต้องป่ะคนออกกำลังกายหรืออะไรคนเสี่ยงก็สาม
แต่ถ้าสองลิตรเนี่ยอย่างต่ำคุณเอาง่ายๆคุณไปดูน้ำขวดลิตรอะ หนึ่งจุดห้า ค่ะ
ลิตรก็ขวดใหญ่เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ลิตรอะ ขวดใหญ่ขวดนึงแล้วก็ อีกขวดเล็กครึ่ง
ขวดขวดละครึ่งหนึ่งต่อวันคุณต้องกินน้ำได้แค่นั้น
บางคนบอกอุ๊ยฉันก็กินนะถามกลับไปต่อไอ้น้ำที่คุณกินเป็นน้ำเปล่ากี่ลิตร
ในชีวิตนะแต่ละวันนะ ฉันก็กินเยอะเพราะฉันกินกาแฟวันละสี่แก้ว
ครับ ก็น้ำเหมือนกันแต่มันไม่ได้ไง
อันนี้ของเหลวเรียกว่าของเหลวของเหลวหรือวันนี้คุณกินน่ะน้ำหวานหวานเพราะว่า
เราเหนื่อยตอนบ่ายชาไข่มุก ชาเขียวชาอะไรต่างเนี่ย เราจะนับเป็นน้ำไหมอะ น้ำสี
จริงต้องไม่นับนะ ก็นับ ไม่นับ ไม่นับ อย่างคุณกินน้ำเปล่าวันละกี่ลิตร
พี่เช้าเหรอกินน้ำเปล่าน้อยมากเลยส่วนใหญ่กินน้ำสีอะมด
กินถึงขวดไหมพี่เช้าวันหนึ่งเนี่ยกินน้ำเปล่าถึงขวดหนึ่งไหมเอาขวดแบบ
แต่ที่เหลือก็จะเป็นน้ำสี นะฮะ เห็นไหมล่ะทุกคนเป็นอย่างนี้แล้วคนรอบตัวฉันเป็นอย่างนี้หมดเลย
ก็กินผิดนะฮะแล้ววันนี้มันมีเคสตาร์ดี้ออกมาว่าเป็นอมพลึกครึ่งซีกเลย

กินน้ำเปล่าน้อยแล้วเป็นอมพลึกอย่างนี้เหรอ?

คือวันนี้มันเป็นคนที่เขามาแชร์อุทาหรณ์คนที่ไม่ชอบกินน้ำเปล่า
เรารู้ว่าน้ำเปล่าเนี่ยน่าเบื่อ
ปรากฏไอ้สิ่งที่เรากินไปทั้งหมดเนี่ย
น้ำสีน้ำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะฮะ
เส้นเลือดในสมองตีบ
วันนี้เขากลายเป็นอำมพลึกฮะ

เขาก็เลยบอกโอเคล่ะเมื่อเขาเป็นอำมพลึกปุ๊บ
สิ่งหนึ่งที่เขาจะทำได้คือการแชร์เป็นวิทยาธาร
จริงแล้วผู้โพสต์เฟซบุ๊คเรื่องนี้
เขาไม่ชอบดื่มน้ำเปล่าเลย
เขาระบุว่าเตือนคนรักอย่าเลื่อนผ่านนะ

ภัยเงียบรู้ไว้ก่อนจะสาย

ตลอดเวลาหลายปีไม่เคยดื่มน้ำเปล่าเลย

ไม่ว่าจะหิวเหนื่อยกระหายหรือหลังทานข้าวทานยา

อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่น้ำเปล่า

แล้วทุกวันนี้มันมีให้เลือกเยอะเนาะ
คิดดูว่าเราเหนื่อยไปไม่มีใครหยิบน้ำเปล่าขึ้นมากินหรอก

ทุกวันนี้สิ่งที่เขาเลือกก็เหมือนกับทุกคนทั่วไปแหละน้ำผลไม้ที่เราคิดว่าอุ้ยน้ำผลไม้มันจะต้องมีประโยชน์
มันจะหวานมันสดชื่นมันอร่อย น้ำสีสี ครับ
แอนเดนเนี่ยเครื่องดื่มชูกำลัง ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยกินแทนน้ำเปล่าเลยค่ะ
เพราะคิดว่ายังไงก็คือน้ำแต่คุณอย่าลืมอ่านฉลากนะฮะเขาเขียนไว้อยู่แล้วว่า
ควรจะดื่มในปริมาณที่ ร่างกาย พอเหมาะพอควรพอเหมาะ พอควร

แต่วันหนึ่งไม่ใช่ดื่มแทนน้ำเปล่าแองจี้เข้าใจป่ะ
คือมันดื่มเพื่อความสดชื่นในแต่ละวันได้
แต่ไม่ใช่แบบโอ้โหเราลืมนะเปล่า
ใช้คำว่าลืมน้ำเปล่าไปเลยดีกว่าเขา
แต่คนนี้ผู้หญิงคนนี้เขาลืมน้ำเปล่าไปเลย
เขาเอาไอ้พวกนี้เป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ

สิ่งแรกอาการเขาเริ่มต้นจากการปวดหัวแบบ

ก็ไมเกรนนั่นแหละกินยาก็หาย

พอลุกขึ้นยืนตัวมันเอียงซ้ายอัตโนมัติเลยค่ะ

จึงตั้งสติแล้วออกจากห้องไปเรียกแฟน
พอแฟนเข้ามาก็ล้มทั้งยืนปากเบี้ยวนะ
ชาครึ่งซีกอ้วกอ้วกเนี่ยพุ่งเลย
ที่บ้านส่งโรงพยาบาลภายในสามสิบนาที
ที่เข้าอุโมงกัน ปรากฏว่าเส้นเลือดในสมองตีบ มีอาการทางสมอง

ถ้าไม่บวมถ้าไม่หยุดบวม

ผ่าตัดสมอง ต้องผ่าตัดสมอง ต้องผ่า
เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุหัวใจทุกอย่างปกติค่ะ
สรุปโชคดีมันหยุดบวมแต่ตนเดินไม่ได้
ร่างกายซีกซ้ายเนี่ยไม่ทำงานเหมือนเดิมแล้ว

ตาตกปากเบี้ยวพูดไม่ชัด
อาบน้ำเองก็ยังไม่ได้เดินไม่ได้

ต้องกายภาพเพื่อจะได้กลับมาเดินได้

อันนี้คือเขาไม่เคยกินน้ำเปล่ามาเลยตลอดระยะเวลาหลาย
แล้วเขาบอกว่าสรุปที่ป่วยครั้งนี้เพียงเพราะว่าร่างกายของฉันเนี่ย
ไม่ได้รับน้ำเปล่าทำให้เลือดข้นเลือดหนืดนะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วพี่ ต้องกินน้ำเปล่า ความจริงอะ เขาก็พูดมาตลอดว่าน้ำเปล่าเนี่ย
มันจะต้องมีเพราะว่าเหมือนคุณผัดไทยเคยอธิบายไงลูกนางเป็นหมอ
นางบอกว่าข้างในร่างกายลูกนางก็ไปเรียนวิชาแม่แม่อะหมอแมะหมอแมะหมอแมะหมอฝังเข็ม นางก็บอกว่าเราเคยเห็นสายไฟไหม ศาสตร์จีนนะ
สายไฟเขาบอกร่างกายของเราเนี่ยเลือดมันก็เหมือนสายไฟที่แบบว่าเดินอยู่ทั่วร่างกาย
เพราะฉะนั้นถ้าเราดื่มน้ำเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ล้างให้เหมือนแบบว่าระบบมันจะโปร
ทุกวันนี้ที่เราเป็นโรคนู้นโรคนี้เพราะเลือดมันไม่โฟลตัวเองพูดไม่ใช่ตัวเองรักษาสุขภาพ
ตัวเองก็ยังกินน้ำตาลกินแป้งอยู่แต่หมายถึงว่าเขาบอกว่าถ้าสมมุติคุณทำได้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย
เรากินน้ำเปล่ามันก็เหมือนกับไปล้างอะไรในร่างกายเพราะร่างกายของเราเนี่ยเราออกจากท้องพ่อท้องแม่เรารู้แล้ว
ร่างกายต้องการน้ำแต่คำว่าน้ำเนี่ยเขาต้องการน้ำบริสุทธิ์
คือบางคนคิดว่าก็น้ำเหมือนกันป่ะ ใช่ไหมก็ น้ำก็คือน้ำจริงๆน้ำเปล่า อ่า ฮะ ครับ
จริงเราไปดูคนที่เข้าฟิตเน็ตเราก็เห็นเขาออกกำลังกาย
แล้วออกกำลังกายเหงื่อออกเยอะแหมขอดื่มน้ำหวานมันก็ไม่ช่วยอะไรไง
เราสังเกตคนรอบตัวเราที่ปากเบี้ยวเอ่ยสมองแบบว่า
เอามาพึกก่อนวัยเนี่ยก็ไม่รู้มันมาจากพวกนี้หรือเปล่า

แต่ควรที่ดีก็ทานน้ำเปล่าดีที่สุดนะครับ
ผมเพราะว่าน้ำอารมณ์เขาบอกว่าหนึ่งกระป๋องเนี่ยน้ำตาลสิบสองช้อน
บอกตัวเองด้วยบอกท่านผู้ชมอะ ต้องบอกตัวเองให้เยอะ นะฮะ อืม ถูกต้อง คือชีวิต เพราะ น้ำ
น้ำท่วมวัดไงน้ำชีวิตนะครับ
ถ้าจำได้ก่อนที่เขาจะเจาะเขาจะให้กินน้ำเยอะ
แล้วเขาจะเจาะเลือดดูที่เขาต้องเจาะเลือดจากปลายนิ้วดูก่อน
เพื่อดูว่าเลือดเรามันข้นหรือเปล่า

รายไขมันในเลือดอะไรอย่างนี้เขาจะบอกหมดนะฮะ
แต่ก็ไม่ใช่แบบเขาบอกว่าการดื่มน้ำที่เขามีวิธีการดื่มที่ดี

เออเออเขาค่อยดื่มที

กระบอกน้ำใหญ่สามลิตร แล้วเขาก็จะมีเวลาบอกไว้ว่าเที่ยงต้องกินถึงขีดนี้บ่ายโมงถึงขีดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนอะพนักงานออฟฟิศเพื่อนสาวโอ้โหเต็มหลังรถเป็นขวดเก๋สีต่าง
แต่ใช้ไม่รู้ ดื่มเลย เห็น ชาไข่มุกบ้างเดี๋ยวชา เย็นชาไท อ๋อเป็นเทรนด์อะเนาะ โหใส่อย่างหนัก
ค่ะ อันนั้นก็ยากไปอะเนาะ
แล้วก็เลือดมันก็จะทำให้แบบไหลเวียนดี
แล้วก็ทำให้แบบว่าไม่มีแบบว่าสิ่งน้ำตาในเลือดอะไรเยอะมาก
เพราะฉะนั้นดื่มอุณหภูมิห้องตื่นนอนหนึ่งขวดเล็กนะ
เพราะจะทำให้สุขภาพคุณดีขึ้นนะครับ
แต่ฉันเคยแบบจริงจังกับเรื่องน้ำนะ

ดีใช่ไหมไม่เขาบอกว่าคือน้ำอะพอเติมเข้าไปเยอะ

จริงจังแบบว่ามัน ปากที่บางคนปากแห้งปากอะไรอย่างเงี้ย

จริงจังฉันเคยดูแบบว่าความเป็นกฎเคยเป็นโรคจิตไอ้นุ้ยสุจิรามาสอนพี่
พี่ต้องไปนั่งกินน้ำด่างเท่านี้ฉันบอกนุ้ยตอนแรกแรกก็

แล้วก็เปิดที่ไหนก็กินพี่มดมันเกี่ยวนะ

เอาละก่อนอื่นท่านผู้ชมฮะ

เหลืออีกกี่เดือนจะอภิปรายไม่ไว้วางใจอีก
กี่สิบเก้านี้อาทิตย์หน้าเนาะ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด

หลายกระทรวงเนี้ย คุณสุวัสดิ์ตอนนี้ตำแหน่งเขา
คือประธานพรรคชาติไทย แล้วก็อดีตรองนายกรัฐมนตรีเขาเปิดฮะ เออ พระขอโทษฮะประธานชาติพัฒนาเนี่ย เขาเปิดเผยว่าเดี๋ยวก่อนนะตอนเนี้ยวินาทีเนี้ยอยากให้แบบ พรรคชาติ ไทยพัฒนา อืม
รัฐบาลฟังสักนิดนึงวิกฤตเศรษฐกิจยังไม่ได้ฟื้นตัว
ยังมีปัญหาอีกหลายด้านเราต้องมาเตรียมพร้อม มาตรการป้องกันเนี่ย
ไม่ให้เศรษฐกิจเนี่ยถดถอย จนทำให้ประชาชนตอนนี้
เขาจะรับไม่ไหวกันอยู่แล้ว ของแพง
ตอนนี้ทุกคนพูดกันหมดคนจนคนรวยทุกคนพูดหมดอย่างเดียวว่า
ของมันแพง ของแพง แพงทั้งแผ่นดินอะ ครับ
เป็นปัญหาสำคัญที่รัฐบาลเนี่ยต้องเข้ามาดูแล
ตอนนี้อะไรกำลังจะเกิดขึ้นที่เรากำลังกลัวกันอยู่คือเงินเฟ้อ
อ่าใช่ฮะ ทำยังไงที่จะลดระดับเงินเฟ้อได้
ค่าคลองชีพตอนนี้เหมือนที่เราพูดกันเป็นคำพูดเล่น
แต่สำหรับประชาชนคนอื่นเขาพูดจริงคือหาเงินเติมน้ำมัน
หาเงินแบบว่าค่าเดินทางยังไม่ต้องไปพูดหาเงินซื้อหมูซื้อไก่
หาเงินเติมน้ำมันหาเงินในที่สุดเขาบอกว่าถ้าเดือนหน้าค่าเอฟทีขึ้นปุ๊บ
หาเงินจ่ายค่าไฟอืมเขาบอกว่าค่าไฟเนี่ย
ตอนนี้คณะกรรมการกิจการพลังงานกำลังพิจารณาค่าอะไรฮะ
เรื่องค่าเอฟทีที่เราจะบอกว่าหน่วยละห้าบาทจำได้ไหม นะครับ ใช่ครับ
ว่าจะมีการปรับค่าไฟค่าไฟบ้านในไฟพื้นฐานต้นทุนเช่นแก๊ส
ตอนนี้ก็แพงขึ้นทำให้ค่า เอฟ ที เนี่ยสูงในรอบสี่เดือน
ก่อนเดือนสิงหาคมเนี่ยค่าเอฟทีจะประมาณยี่สิบสี่สตางค์
ค่าไฟพื้นฐานสี่บาทกว่าจึงอยากให้พิจารณาทบทวนใหม่หน่อย
ช่วยลดภาระประชาชนสักหน่อยครับเรามีเสียงท่านไหมฮะ
มีไหมน้ำไม่มีฮะ นะครับแล้วเขาถามว่าเมื่อน้ำมันเนี่ยมันมีราคาสูงขึ้นมาก
ตนว่าเราเนี่ยต้องคิดทุกวิถีทางนะเช่นน้ำมันสีเขียว
น้ำมันจากภาคเกษตรนะฮะหรือการใช้พลังงานแสงอาทิตย์
เข้าใจฮะพลังงานแสงอาทิตย์แต่ในฐานะที่ตัวเองใช้พลังงานแสงอาทิตย์อะ
ครับต้นทุนมันแพงมากเนอะ มันไม่ใช่ไปซื้อแผงมาแล้วมันจะลดค่าไฟได้เลย
มันไม่ใช่นะ คือค่าติดตั้งมันแพงมาก ใช่ ถูกต้องแต่ใช้ระยะยาวเนี่ย
โอเคเห็นผลนะฮะ ระยะยาวต้องแบบว่าต้องมีเงินทุนลงทุนอะ
ถูกต้อง หรือเขาบอกต้องใช้พลังงานลมให้มากขึ้นหรือเปล่า อืม
การดูแลค่า เอฟ ที ต่างเนี่ยตนว่าต้องเก็บเล็กผสมน้อยนะฮะ
มาใช้ทุกมาตรการแหละหรือแม้กระทั่งการประหยัดประหยัดพลังงาน
ปรับอุณหภูมิต่างของห้องเพื่อให้ประชาชนได้รับผลกระทบไปมากกว่านี้
อันนี้คือคุณสุวัสดิ์เขาฝากถึงรัฐบาลนะฮะ
พรุ่งนี้น้ำมันลด พรุ่งนี้ อ่าพรุ่งนี้อะฮะ นะครับ
ตอนนี้น้ำมันค่อยทยอยลดแล้วเนอะ ค่อย
เห็นเลขสามแล้วหนูก็ยิ้ม ลดเยอะ โอ้ยลดแปดสิบเลยเหรอ?
ในที่สุดเลขสามก็มาเยือนแล้ว แล้วเป็นสามต้นๆด้วยนะ

นะครับผมแก๊สโซฮอล์ครับผมปลื้มแล้วครับนะฮะตรงนี้
ใจชื้นเบนซินเก้าห้ายิ้มเลยนะครับ

คนรถสปอร์ตนะรถซุปเปอร์คาร์นะฮะ
หลังจากน้ำตาตกมาหลายเดือน

พอมันลดมันตกลงคือมันขาดตลาดหรือมันมีการกักตุล
เขาบอกว่าต้นทุนการผลิตมันลดลง

เหมือนแค่ว่าตกลงมันคือมันขาดตลาดหรือมันโดนกักตุนไว้
อันนี้ไม่รู้จริงไม่กล้าฟันทง
มันกักไว้ทำไมน้ำมันเนาะ เขาทำอะไรน้ำมันกักไว้ก็แต่เขามาขายตอนแพง
ถ้าสมมุติว่ามีการกักตุลจริงก็ต้องรอทำราคาหรือเปล่า

พรุ่งนี้น้ำมันรถถือเป็นข่าวดีนะครับ

เบรกสักครู่นึงนะครับผมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาใส่แขนต่อครับ

เนอร์มิสทีน จำเต่างอยได้ไหม เอาได้สิมดเลขเด็ดไงพญาเต่า
แต่เตางอยหลังเงียบนะ ใช่ครับ
ปีที่แล้วมด เต่างอยทุกงวด ใช่
แล้วก็ถูกแบบเก้าสิบงวดติดเลย
ใช่ที่เตางอยอะ เตางอยเตา

แต่ไม่ต้องไปนะถ้ามีใครเรียกไม่ต้องไปนะ
หนูไม่ไปแล้วนะ คือปกติมันจะมีแผนกที่แบบว่า
สมมุติที่นี่โดนปุ๊บไอแดงจี้ก็ต้องไปเจอแทน
สมมุติอย่างแฉอย่างนี้อย่างแฉสมมุติ
ฉันโดนที่ใครไปเจอแทนเธอรู้ไหม ดาด้าโปรดิวเซอร์ ช่วยดาด้าก็ต้องบอกแกฉันไปเจอแทนแทนแกฉันไม่ไหวแล้วนะอะไรเงี้ย จะต้อง อ่า
โดนเลยท่านผู้ชมฮะปรากฏว่าเตางอย

บางช่วงบางตอนก็มีการไปทำพิธีศัยศาสตร์ใส่เตางอย
ไปตอกตะปงตอกตะปูเตางอยเดินไม่ได้

ว่าน้ำน้ำเปล่าต้องกินกันเยอะ

เตางอยอืมนะฮะปรากฏว่าคนเนี่ยก็เดินทางไปจำนวนมากเลย
ส่งผลให้บรรยากาศต้องยอมรับตอนนี้เตางอยกลับมาคึกคักแล้วล่ะ
ทั้งร้านจำหน่ายสินค้าที่ลึกดีใจกับพ่อแม่พี่น้องด้วย
เป็นการจำหน่ายของเส้นไหว้ก็เริ่มเยอะแล้ว
ปรากฏเออว่ะฉันก็ได้มาเจ็ดเก้าแปดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะ

ฮะ เตางอยก็ให้ใกล้กันนะเนี่ย

มดใกล้กับเลขพี่มากเลยนะนะฮะ เจ็ดเก้าแปดเหรอไหม

เพราะพี่เช้าเพิ่งไปทำบุญมาเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาที่ที่อุดร
แล้วยังไงรู้ป่ะไม่กล้าป้ายเยอะเพราะอะไรวะ
จบผลสลากกินแบ่งปุ๊บเข้าคชาพาต่อเลย
คนเดียวแต่เขาโกรธปุ๊บไม่ดูจะเลยจะซวยเลยไงคนนี้
เรตติ้งตกอีก โอ้ย อาจารย์มดอาจารย์มดอะเออแต่ไม่เกี่ยวหรอกเขาแยกแยะ เรตติ้งตกอีก
รุ่งนี้ปุ๊บจบสลากินแบ่งเป็นรายการคชาพาเลยเอ้า
มึงมึงมึงใบ้กูไม่ดูมึงเลยปิดเลย
แต่ถ้าถูกละมดถ้าถูกล่ะ
ถ้าถูกเขาก็ดูต่อแต่ถ้าสมมุติเขาไม่ถูกแล้วเขาโกรธล่ะ
ถ้าถูกคือเขาก็ออกไปขึ้นเงินแล้วเขาก็ไม่ดู
ถ้าถูกพี่ว่าเรตติ้งดีถูกถูกไม่ถูกเรตติ้งต้องดี
เชื่อพี่เออกระชาพาคนดูเยอะมาก
ไม่ใช่หรอกแต่ถ้าสมมุติไม่ถูกเขาก็ด่าไงเด้อ
ลองดู พี่เช้าไปอุดรมาวัดสามณีที่พี่บวช
แล้วก็ไปจับลูกปิงปองมา ได้เลขอะไร
เจ็ดอ่าสี่เก้าแปด เห็นไหม เห็นไหม
กับสี่ตัวเดียวกันอ่าสี่เก้าเจ็ดกับสี่ที่ไหนตัวเดียวกันอ่าคนคน
กว่าคนตีเลขเขาตีด้วยเลขเดียวกันใช่
ถ้าถูกฉันก็ต้องกลับไปบึงการฉันจะเอาคิวที่ไหนไปล่ะเธอ เออ อืม

หลังจากที่ซบเซากันมานานนะครับ
ปรากฏว่าเอากระแสของหวยออนไลน์ด้วยแหละ
ที่วันนี้พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายเขาก็บ่นกันโอ้โห
ขายดีพ่อแม่พี่น้องบอกตอนนี้ร้านอาหารร้านข่าวร้านโอกลับมาขายดี
ว้าวแล้วเลขที่เตางอยเนี่ยงวดสิบหกกรกฎาคม

อันนี้คืออันนี้คือ display เหรอ อันนี้คือ display โอ้ ที่นอน
เขาก็มีแปดเจ็ดอ่า
แต่ประเด็นก็คือว่าไม่มีในนี้เลยทำไง
นี่ขนาดเขาบอกว่าที่เตางอยมีหกสองสอง

เก้าหนึ่งศูนย์แล้ว แมวมันทำไมไปนอนบนนั้นอะ ฮะ
เย็นดี แหละ เอาเย็น ดีไงที่นอนเขา เจ้าของ ถูกจัดดิสเพย์ มันเป็นแมวแสนรู้บางทีเขาก็ให้คาบให้เออ

นกเอี่ยงที่มันคอยไปวิ่งเวียนไปไปฆ่าฆ่าผัวอยู่ไหนแล้วล่ะ

โอเล่ โอเลี้ยง เอี้ยงโอเล่ โอเลี้ยงโอเลี้ยง

อ๋อหายไปเรียบร้อย นะฮะยังอยู่ดีใช่ไหมนะ

นะฮะนี่ครับพี่เช้านะครับไปถามมาไปจับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ

ซื้ออะไรไปบ้างอะ อะ ลอง
ดูลองดูเดี๋ยวลองไปหาซื้อตามแผงลอตเตอรี่เอาเออมีไหมน้องมิ้นใกล้ไหม ไม่น่าจะไม่ใกล้แล้วล่ะดูหน้าแบบนี้

หนูว่าฝันว่ารถจมน้ำ

แต่ประเด็นก็คืออีฝันพอใกล้หวยออกทีไรนะ

ถ้าหนูไม่เคยอยู่ในสมาคมงมงาย
หนูอยู่ ของหนูไปกับโลกความเป็นจริงใช่ไหม

พี่รู้สึกผิดจากเด็กที่แบบติดผู้หญิงบ้า
ผู้หญิงจนวันหนึ่งทุกวันนี้ไอ้ตันอยู่ไหน

ใช่ฉันยังรู้สึกผิดที่ไอ้สันแบบว่า
เอามาอยู่ด้วยมากเกินเนี่ย

ตอนนี้เขาก็เห็งขึ้นเห็งขึ้นนะน้องสันอะ

อาจจะมอบโชคให้กับคุณผู้ชมนะครับ
ที่สำคัญคือปลาบูเงินนะฮะปลาไหลทอง

นี่ ปลาไหลทองไม่เจอที่ไหนนะจตุจักรเหรอ?

ก็เขาบอกมันก็มีเยอะนะปลาไหล่เผือกปลาไหลทอง
ถ้าสมมุติไปปลาไหล่เผือกอะอย่าไปทำอะไรเขา

แต่เมื่อก่อนตอนเราไปปล่อยปลาไหลข้างใต้มันก็จะเป็นสีนี้เนาะ

ใช่มีปนมาบ้างตัวสองตัวอะไรประมาณนี้
นะครับเจ้าของจ่อซื้อทะเบียนป้ายแดงนะครับผม

นี่ทองมากจริงอุ้ยประบู่เงินจริงด้วย

สมมุติคุณเจอจิ้งจกสองหางตุ๊กแก่สองหาง

ผมอายุสามสิบเก้าปีเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ตำบลดอนกระเบื้องจังหวัดราชบุรีครับ
หลังทราบข่าวว่าสามารถจับปลาไหลทอง
แล้วก็ปลาบูเงินได้ที่หนองน้ำนะครับ
นายวีรพงศ์เนี่ยได้นำปลาไหลเนี่ยชื่อเจ้านำโชคครับ
ซึ่งมีลำตัวสีทองขนาดความยาวประมาณหกสิบสามเซนติเมตรนะครับ
และอีกตัวคือปลาบูชื่อเจ้ามีตังค์ฮะ

ขนาดความยาวประมาณสามสิบสามเซนติเมตรออกมาให้ชมกัน
ทางด้านเจ้าของเนี่ยก็บอกว่ายามค่ำคืนเนี่ยหลังว่างเว้นจากงานประจำเนี่ย
และเพื่อนมักจะชักชวนกันออกไปดักจับปลาตามสถานที่ต่าง

โดยวางรอบดักปลาไว้ที่หนองน้ำผ่านไปหลายชั่วโมง
ออกไปเก็บรอบที่วางไว้ต้องรู้สึกแปลกใจครับ
เห็นว่ามีปลาไหล่สีทองอยู่ในรอบนั่นเอง

ว่าเจ้านำโชคนะครับกระทั่งผ่านไปได้สองเดือนครับ
ก็ได้พบกับเจ้ามีตังครับเป็นปลาบูสีเผือก
จึงนำกลับมาเลี้ยงคู่กันนะครับมีหลายคนเนี่ย
รู้เรื่องนี้ก็เข้ามาติดต่อขอซื้อแต่ตนเนี่ยไม่ยอมขายครับ
เพราะว่าต้องการเลี้ยงไว้เองนะฮะเชื่อว่าเป็นสัตว์มงคลครับ
โดยตนเนี่ยจะให้อาหารแบบสลับกันวันเว้นวันนี่คือเลขทะเบียนรถนะฮะ
นะครับส่วนเจ้ามีตังเนี่ยครับชอบกินเนื้อหมูครับ
แล้วก็เจ้านำโชคชอบกินตับไก่ฮะนะครับผมตลอดระยะเวลาที่ได้เจ้านำโชค
ก็จะมีตังค์มาดูแลเนี่ยทั้งตนและในครอบครัวก็มีแต่โชคดี
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจการที่เจริญรุ่งเรืองนะครับ
รวมถึงเรื่องของโชคลาบเงินทองที่จากเลขที่บ้านนะครับ
แล้วก็รถยนต์ที่ทำประจำเมื่อสักครู่นี้ฮะ
ก็คือกไก่สามสองห้าแปดราชบุรีไปเสี่ยงโชคอีกหนึ่งรอบครับ
นี่ฮะสามสองห้าแปดนะฮะอืม อะลองดูหลาย

นะฮะเอาล่ะแต่ก็น่าเป็นสัตว์มงคล

เดี๋ยวกลับมามีเวลาให้ฉันเล่าเรื่องหมอปลายหรือเปล่า
นะครับผมเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวช่วงหน้าครับ
เซรั่มเซรั่มลดเลือนริ้วรอย
จริงแล้วขออนุญาตเล่าแล้วกัน

ครับ ภิกษุณีเนอะต้องเรียกภิกษุณี

หมอปลายพายกระซิบที่จริงแล้ว
เขาก็พูดถึงการทำนาย

วันนี้เราเข้าสู่กลางเดือนกรกฎาคมแล้วเนาะ

เดือนนี้กรกฎากรกฎาคม
อันนี้เขารู้สึกว่าเขาสัมภาษณ์ก่อนเขาไปบวชใช่ไหมหนู

เพราะก่อนหน้านี้พระท่านบอกว่าคือ

เขาหมายถึงคนดังเนี่ยโดยเลิกกัน
จะมีเรื่องของเมียมีเมียน้อยมือที่สามเยอะ
โดยเฉพาะเดือนกรกฎาสิงหากัญญา
ประมาณช่วงเดือนสาม สามเดือนนี้ค่อนข้างจะเยอะหน่อย
ข่าววงการบันเทิงนะแต่ข่าวดีก็เยอะนางก็บอก
ตอนที่เขาบอกตอนนั้นเขาบอกก่อนเขาบวชเนี่ยนะฮะ

เขาบอกช่วงข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของคนที่ทำธุรกิจแล้วเจ๊ง
ตัวว่าธุรกิจจะดีลงทุนเต็มที่เตรียมตัวเต็มที่กู้แล้วใส่เต็มที่

ก็คือเดือนนี้แหละเป็นหลักเลย

ค่าเงินอ่อนเงินเฟ้อสูง
เขาบอกว่าทองกับคลิปโต
จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งประมาณช่วงสิงหาตุลาคม

แต่เดือนที่หนูไม่ได้พูดทรงสุดนะ

ให้ดูเกี่ยวกับทองเพราะตอนนี้ทองก็เริ่มลงขึ้นอยู่เหมือนกัน

เอาล่ะกลับมาเรื่องที่เขาทำนายแล้วดูซิมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า

กันยายนช่วงนั้นสิ่งที่น่ากลัวคือกลัวเรื่องน้ำ

ไม่รู้ว่าน้ำอะไรเดี๋ยวจะมีน้ำกับไฟมาอีกแล้ว

ไฟน่าจะเป็นเป็นที่เล็กที่เล็กเนี่ยหมายความเป็นโรงงานเป็นอะไรที่ควันขโมงได้พอสมควร

ปลายมองว่าเหมือนพี่เล็ก

เรื่องของเรื่องเนี่ยน้ำเนี่ยน่าจะเป็นน้ำจากฝน

แล้วก็น้ำที่เก็บไม่ดีน้ำทะลักน้ำนอง
ก็จะมาอีกปัญหาเดิมเลยค่ะ

ปีนี้ก็จะเห็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาปัญหาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวช่วงเดือนตุลาพฤศจิกา

แต่สิ่งหนึ่งเขาก็พูดอย่างนี้การเมือง
การเมืองเนี่ยสิ่งที่เคยเห็นเขาบอกสิ่งที่เขาเคยเห็นก่อนเขาบวชเนี่ยนะ

มิถุนากรกฎาจะมีการเปลี่ยนแปลง

และคิดว่าเขาจะขึ้นช่วงประมาณมิถุนามีการถอดถอนกันหรืออะไรอย่างเงี้ย

เพราะเลื่อนออกมาตั้งแต่พฤษภามิถุนานี่เลื่อนมาเป็นสิบเก้ากรกฎาเนี่ยนะครับ
มันยังไม่ลงตามล็อกที่ควรจะเป็นทุกอย่างจะชะลอเพราะมีความกลัวเกิดขึ้น
ข้อแรกกลัวว่าคนที่ขึ้นมาจะกลายเป็นคนของอีกกลุ่มนึง
ข้อที่สองกลัวผลประโยชน์มันแตกแล้วก็จะทำให้ทำยังไงต่อ
แต่หนูไม่รู้คำว่าผู้ใหญ่ที่ท่านยมพูดคือผู้ใหญ่แบบไหน
ซึ่งผู้ใหญ่ข้างบนอาจจะเป็นคนกำหนดแล้วก็รอให้เลื่อน
เลื่อนไปถึงสิงหาคมสิงหาคมคืออะไรคะนายกครบแปดปีเนาะ
ซึ่งหนูไม่เข้าใจว่าเกิดการแทรกแสงของต่างประเทศหรือเปล่า
มันเป็นเรื่องของการได้เงินเขาบอกมิถุนากัญญา
ถือเป็นช่วงจุดตายของประเทศ
มิถุนาถึงกันยายนถือว่าเป็นช่วงจุดต่างประเทศ
มันเหมือนกับการที่สุดท้ายก่อนไปเป็นการทิ้งทวนแต่
เป็นการทิ้งตัวที่ไม่ยุติธรรมสำหรับคนรากย่าอย่างพวกเรา
มันเหมือนเป็นการทิ้งขี้ทิ้งบอมทิ้งแบบก้อนใหญ่เลย
หลังจากนั้นก็จะทำกันเอาเองนายกคนใหม่มีสองระยะ

นายกคนใหม่เนี่ยมีสองระยะมีระยะสั้น
ถ้าคำว่าระยะสั้นก็คือมีถ้าสมมุตินายก
กประยุทธ์โดนตัดสินแปดปีไม่สามารถเป็นนายกต่อ
มันต้องมีรักษาการนะต้องมีนายกไม่รักษาการเลยคือ

ไม่รักษาการค่ะเลือกนายกใหม่เลยค่ะ
จากที่ชื่อที่เคยส่งแคนดิเดต

เขาก็บอกว่าเอาล่ะทั้งหมดทั้งหมดหรือแม้กระ
อ๋อไม่ได้สิธนทรก็อ๋อคุณมีคุณ

คุณอภิษฎ เขาก็บอกว่า

คนที่ระยะสั้นเนี่ยไม่ใช่คนที่เดินไม่ไหว
จะเป็นคนที่เดินไหวน่าจะประมาณห้าสิบถึงหกสิบประมาณนี้
ดูจากรูปทรงนะครับเป็นผู้ชายผิวเข้มแต่ก็คือตอนนี้มองว่ายังไม่ชัด
ขนาดนั้นแต่มันจะมีรอยแยกอยู่ประมาณสามทางหนูไม่รู้ผู้ใหญ่คิดยังไง
แต่ทางสามทางนี้เห็นมันมีสีแต่ไม่เคยเห็นมันเกิดขึ้นมาก่อน
ขึ้นระยะสั้นว่าอย่างนั้น นี่คุณแม่อะช่วงแม่เหนื่อยก็ต้องชิมนิดนึง
ทางหวาน มาแล้วสายไหม ทำไมตอนนี้ เขากินโรตีสายไหมกันทำไมยะ
ลูกชิ้นยืนกินตอนนี้มาที่สายใหม่แล้ว เพราะอะไรอะ
เรียบร้อยฟีเวอร์หน้าทางหวานสองคนเลยไม่มาทางนี้เลย ส่งไปให้น้อง
แต่ลืมนะครับนี่ ทานหวานเสร็จแล้วอย่าลืมทานน้ำเปล่าขาวๆที่คุณแม่มดอ่านเมื่อกี้คือเป็นประโยชน์ที่สุด นี่ไง

แสดงว่าส่งจากไทยไปเลยเหรอ?

ลูกไก่ร้องเลยหวานเจี๊ยบนะครับผม

ช่วงนี้ก็อุดหนุนแม่ค้าเยอะอร่อยมากคุณแม่

วันหลังเดี๋ยวแม่ฝากน้ำพริกไปหน่อยนะน้ำพริกน้ำพริกพระไพวัน

ตอนแรกนึกว่าหนังหมูพอเคี้ยวดูเฮ้ยหนังยาง
นะครับผมเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ตอนนี้คนไปจับโป๊ะน้องเบลล่ากับกองทัพ เออทำไมยังไง

ทำไปทำบงทำบุญกันสรุปคือเขาไปด้วยกันแหละแต่

คือไปคนละที่พอน้องเบลล่าเข้าไปกับคุณแม่

คุณแฟนคุณแฟน